เรียกได้ว่านอกจากจะทำให้คนที่ชื่นชอบกาแฟเนี่ยได้จิบกาแฟอร่อยๆแล้วยังได้ช่วยสนับสนุนน้องๆ
ผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายและสติปัญญาด้วย เพราะที่ร้านกาแฟแห่งนี้ก็คือร้านกาแฟแสงตะวันค่ะ
เขาเปิดโอกาสให้กับน้องเนี่ยได้มาเรียนทำกาแฟเปิดร้านกันโอ้โหเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราว
แต่เอ๊ะอะไรอย่างไรพาคุณผู้ชมไปกันค่ะอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดกำแพงเพชรตำบลหนองปลิง
ที่นี่นะคะเขามีร้านกาแฟที่ชื่อว่าบ้านกาแฟแสงตะวัน
ดูแล้วเนี่ยเหมือนเป็นร้านกาแฟทั่วไปนะแต่ไปดูบาริสต้าก่อนนี่ โอ้
น้องที่เขาเป็นบาริสต้านี่ก็คือเป็นเด็กพิเศษนะคะหรือว่าเป็นเด็กที่มีข้อบกพร่องในการเรียนรู้
ที่เขาเรียนอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งนี้แหละนะคะแต่น้องนี่ต้องพูดเลยว่า
มีทักษะในเรื่องการชงกาแฟไม่แพ้บาริสต้ามืออาชีพเลยนะ
ทั้งเรื่องของการชงกาแฟนะคะการออกมาดูแลบริการลูกค้ารับออเดอร์
การทำเบเกอรี่โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างนี้คือน้องทำเองได้หมดเลย
แต่ว่าก็มีคุณครูค่ะคอยให้คำแนะนำอยู่ข้างทุกขั้นตอนนะคะ
ส่วนเรื่องของรสชาติไม่ต้องห่วงค่ะเพราะทุกเมนูเนี่ยฝึกมาเป็นอย่างดี
ทดลองทำมาแล้วจนเรียกได้ว่ามืออาชีพแล้วก็เปิดร้านได้นะคะ
ผู้อำนวยการศูนย์แห่งนี้ก็คือผู้อำนวยการสมจิตประดิษฐ์ค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าที่เปิดร้านกาแฟแห่งนี้นะคะ
ก็เพื่อต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้อาชีพสำหรับเด็กที่มีข้อบกพร่องทางการเรียนรู้
ก็เพราะว่าอยากจะให้เด็กเหล่านี้ได้มีการพัฒนาตัวเอง
แล้วก็เปิดโอกาสให้น้องได้เรียนรู้อาชีพ
ก่อนที่จะออกไปใช้ชีวิตในสังคมภายนอก
และเห็นว่าในสมัยนี้นะไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่เป็นชุมชนเล็ก
ก็มีร้านกาแฟเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ก็เลยคิดว่าอาชีพนี้แหละน่าจะเหมาะ
สำหรับให้เด็กได้ไปทำเป็นอาชีพของตัวเองในอนาคตได้นะคะ
ซึ่งตลอดการเรียนรู้ที่ร้านเนี่ยก็จะมีคุณครูนี่แหละค่ะ
คอยให้คำปรึกษาคอยแนะนำทุกขั้นตอนเลยไหมประกบตามติดเลย
คือดูแลใกล้ชิดน้องเองก็อุ่นใจด้วยเนี่ยเห็นไหม
ส่งเสิร์ฟถึงมือให้กับลูกค้าเลยทีเดียว ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกมิติใหม่นะของการเรียนรู้
สำหรับน้องผู้ที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้
ให้เขาได้ฝึกทักษะจริงให้เขาได้รู้สึกว่า
เขาก็ไม่ได้แปลกแตกต่างอะไรจากผู้อื่น
ที่สำคัญคือพอเขาได้ทำอะไรที่สำเร็จแล้วเนี่ย

อยากจะทำอะไรต่อไปก็กล้าหาแล้วว่านี่คือสิ่งที่เราก็ทำได้เหมือนกัน
ก็ไม่กลัวในการที่จะเข้าสังคมแล้วด้วยนะคะ
ใครที่อยากจะไปชิมกาแฟฝีมือน้องที่น่ารักเหล่านี้
ไปได้เลยนะคุณผู้ชมที่ร้านบ้านกาแฟแสงตะวันค่ะ
อยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรตำบลหนองปริง
พูดได้เลยว่าประทับใจแน่นอน
แล้วก็ไปตามวันเวลาราชการนะ

น้องเขาได้พักผ่อนด้วยแล้วก็เป็นวันหยุดราชการด้วยนะจ๊ะ
นี่น้องหนูก็ไปทานกันทั้งครอบครัวได้เหมือนกันด้วย
อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้น้อง
เขามีแบบว่าการกล้าคิดกล้าทำแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง
ตัวเองสามารถทำอาชีพอะไรได้แล้วก็ทำออกมาได้ดีมาก
ด้วยต้องใช้คำนี้น่าชื่นชมนะปรบมือให้กับคุณครูแล้วก็น้องๆทุกคนเลย
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะกำแพงเพชรค่ะ